จากกลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรี

ตอนนี้ใกล้จะถึงท่าเรือเกียรติกายแล้วนะคะ

อยู่ในเรือด้วยนะเรือด่วนเจ้าพระยานะคะติดตามบรรยากาศกันเลยค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรือด่วนเจ้าพระยา
นะครับมาถึงท่าเรือเกียรติกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ได้รับการประสานงานว่าเรือจะจอดเทียบท่าบริเวณท่าเรือเกียรติกายให้กลุ่มผู้ชุมนุมและมวล
ชนลงตรงท่าเรือเกียรติกายนะครับให้คุณผู้ชมดูภาพ
ยากาศสดตอนนี้นำโดยไบรท์ชินวัฒน์จันกระจ่างนะครับ แกนนำ เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับ ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชม

เรือของทางตำรวจน้ำหลายลำเลยทีเดียวนะครับ

ประชิดเข้ากับเรือของกลุ่มผู้ชุมนุม
ตอนนี้นะครับบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา

เรือของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ

คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ
ลงน้ำเลย

ชินวัฒน์นะครับประกาศว่าจะกระโดดลง
น้ำนะครับจะกระโดดลง

นำโดยไบท์ชินวัฒนจันกระจ่างนะครับ
นำโดยไบท์ชินวัฒน์จันกระจ่าง
ตอนนี้เกิดเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อยที่

เดินข้ามเรือนี้นะครับ

ขณะเดียวกันสอสอนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณท่าเรือเกียรติกาย
ต้องถอยออกไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็มีการเรียกมวลชนนะครับ

ไปบริเวณท่าเรือเกียรติกาย

มีทั้งรถเครื่องมีทั้งเครื่องเสียง

บริเวณจุดตรงท่าเรือเกียรติกายนี้ด้วย

ลงบริเวณท่าเรือแล้วนะครับ
ตอนนี้ทีมข่าวของเราก็ลงเรือมาแล้วนะครับ
เพื่อที่จะข้ามไปบริเวณท่าเรือเกียรติกาย

จะเห็นว่ามีการป้องกันของทางเจ้าหน้าที่

มาถึงท่าเรือเกียรติกายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

สมาชิกสภาพผู้แทนราชดรสอสอต่างที่อยู่บริเวณนี้

นี่คือบรร

หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรี

ลงที่ท่าเรือเกียรติกายเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่ามีเรือที่รอรับสสและสวอยู่ที่จุดนั้น

แล้วข้ามเรือลำที่รอรับสสกับสว
เพื่อที่จะเข้าไปสู่ท่าเรือเกียรติกาย

ไม่สามารถผ่านเข้าไปที่บริเวณถนน

สภาได้เพราะว่าตอนนี้มีเจ้า

ถวยาวไปเลยคือกั้นปิดพื้นที่เอาไว้เลย

ท่าเลยแต่ไม่สามารถเดินเข้าไปในท่าได้
เมื่อสักครู่นี้ตกใจเหมือนกัน

แล้วก็เป็นการเข้าไปในเรือที่
เทียบอยู่ระหว่างเรือด่วนเจ้าพระยาที่เขา

เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้นะคะแต่เบื้องต้น

ท่าเรือนะคะแต่ไม่สามารถเดินผ่านเข้ามาตรง

ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังเอาไว้ปิดทางเข้าทั้งหมด

คบๆอะค่ะ ใช่ค่ะ และถ้าเข้าไปนะสมมุติ

แผนที่แล้วจุดนี้เป็นจุดสำคัญเช่นเดียวกัน

ด้านหลังจากท่าเรือเกียรติกายได้เลยเพราะว่าจุด

และสวและเจ้าหน้าที่ในรัฐสภาเนี่ยใช้
เป็นทางออกเพื่อเลี่ยงกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ลงเรือไปไปตามที่ต่าง
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่มองว่าจุดนี้มีความจำเป็นที่จะต้องสกัดกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้ที่เดินทางมาถึงเนี่ยนะคะ
ให้อยู่เฉพาะในบริเวณท่าเรือ แต่คาดว่าน่าจะมีการเจรจานะคะ แต่ข้อเจรจาเนี่ยจะเป็นไปอย่างไรค่ะ
คือตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการประจันหน้ากันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะเกิดความรุนแรงขึ้น เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเอ่อ
คนรุ่นใหม่นนทบุรีเนี่ยจำนวนไม่ได้มีเยอะมากแล้วก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรนะ
ทุกคนมามือเปล่าแล้วก็มีเครื่องขยายเสียงมาด้วยเฉยเลยคิดว่าการเจรจาอาจจะเป็นผล
อาจจะหาทางออกตรงนี้กันได้โดยที่ไม่มีเหตุการณ์บานปลายนะคะ ค่ะ มีการฝ่าทางกลุ่มเจ้าหน้าที่เข้าไปขณะเดียวกัน
ทางกลุ่มแกนนำนะครับพยายามที่จะมีการติดตั้งเครื่องขยายเสียงนะครับ
ติดตั้งเครื่องขยายเสียง มีการประกาศของไบร์ทชินวัฒน์ด้วยนะครับ
ว่าไม่ให้ทางสวมาใช้บริเวณท่าเรือเกียรติกายตรงนี้ นี่เป็นภาพสดขณะนี้ขณะเดียวกัน
ท่าเรือเกียรติกาอีกฝั่งหนึ่งยังคงมีการสัญจรของเรือด่วนเจ้าพระยาอยู่นะครับ
ก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางสภาที่ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้าน
โดยใช้ท่าเรืออีกฝั่งหนึ่งของท่าเรือเกียรติกายเช่นเดียวกัน
ขณะเดียวกันบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับทางเจ้าหน้าที่ยังคงตึงกำลังกันอยู่
ขณะเดียวกันทางกลุ่มแกนนำเครือข่ายคนรุ่นใหม่นะครับก็มีการเริ่มตั้งเครื่องขยายเสียงนะครับ
แล้วก็มีการกันแนวไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาภายในเพื่อที่จะเข้าไปยังตัวแกนนำนะครับ
นี่ขนาดเดียวกันคุณผู้ชมแล้วก็จะเห็นว่ามีการตั้งเครื่องขยายเสียงบริเวณจุดตรงนี้แล้วนะครับ
ตั้งเครื่องขยาย ให้คุณผู้ชมดูตอนนี้มีการเริ่มที่จะดันดันกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ให้มวลชนดันกับทางตำรวจอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ กาดกับ ตำรวจตะเวนชายแดนตอนนี้
มีการดันกันอยู่บริเวณทาง เข้าท่าเรือเกียรติกายนะครับ ทางตำรวจก็ยังคงตึงกำลังอยู่ตรงนี้
เพื่อไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ที่ติดกับรัฐสภานะครับ
ก็มีการดันกันอยู่แบบนี้อยู่บนท่าเรือเกียรติกาย
ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างที่จะชุนละมุนแล้วก็ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าท่าเรือเกียรติกายนี้เป็นโป๊ะนะครับ
ซึ่งรับน้ำหนักได้ไม่มากก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ประกาศอย่างต่อเนื่องเพื่อดูระวัดความระมัดระวังนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นผู้สูงอายุคนหนึ่งตอนนี้ จะเป็นลมได้รับบาดเจ็บนะครับ
ขณะเดียวกันเราก็ต้องรักษาความปลอดภัยของตัวเองเพราะว่าท่าเรือเกียรติกายตอนนี้ก็ค่อนข้างอันตรายรับน้ำหนักไม่ได้
ตอนนี้มีคนบาดเจ็บแล้วหนึ่งคนนะครับจากการ ผลักดันกันเป็นคุณป้านะครับ
เป็นคุณป้านะครับที่อาศัยเรือมาแล้วกำลังจะลงท่าเรือเกียรติกาย ก็ดันกับเจ้าหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บนะครับหนึ่งคนตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังมีคงมีการผลักมีการดันกันอยู่ขณะเดียวกันแกนนำก็มีการพยายามติดเครื่องขยายเสียงแล้วนะครับ
เริ่มมีการติดเครื่องขยายเสียงแล้วตอนนี้มีรถมีเรือนะครับ
เรือของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำเข้ามาที่ท่าเรือเกียรติกายนะครับมาประชิดท่าเรือเกียรติกาย
ตอนนี้ ไบร์ทชินวัฒน์นะครับพยายามเข้าไปเจรจากับทางตำรวจน้ำ
ตอนนี้มีการเอาไมค์ให้ประกาศแล้วนะครับ
ตอนนี้มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงแล้วนะครับจากไบร์ทชินวัฒน์จันกระจ่างแกนนำ
คนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีนำเรือมารับเจ้าหน้าที่
จากสภาขึ้นเรือด้วยนะครับ
แล้วก็เราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เป็นผู้สูงอายุคนหนึ่งนะครับตอนนี้ จากเมื่อกี้ที่มีการ
ละมุนกันก็ได้รับบาดเจ็บมาหนึ่งคนนะครับเป็นลมอยู่บริเวณตรงนี้
โดยมีกาดแล้วก็ตำรวจเนี่ยนะครับ เข้ามาดูแลความปลอดภัยแล้ว
ขณะเดียวกันให้คุณผู้ชมดูภาพบริเวณตรงข้ามท่าเรือเกียรติกายนะครับ
จะเห็นได้ว่ามีเรือของทางตำรวจน้ำหลายลำด้วยกัน
จอดอยู่บริเวณนี้เพื่อดูแลความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นตำรวจน้ำนะครับ
ทั้งเรือสปีดโบ๊ท เรือท้องแบนก็อยู่บริเวณนี้
ขณะเดียวกันเรือด่วนเจ้าพระยาที่สัญจรบริเวณนี้ก็ยังคงเปิดสัญจรปกตินะครับ
เรือยังคงมาเทียบท่าได้ แต่ตอนนี้ท่า หนึ่งท่าของท่าเรือเกียรติกายตอนนี้ปิดแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่ให้มวลชนเข้าไปในพื้นที่ถนนทหารที่ติดกับรัฐสภา
ตอนนี้ก็ยังคงมีเรือนะครับตอนนี้คุณป้าที่รับบาดเจ็บสักครู่นี้ตอนนี้ได้ขึ้นเรือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าคุณป้าเนี่ยจะเดินทางกลับมาบริเวณตรงนี้แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่กันไม่ให้เข้า
ตอนนี้ก็ต้องให้คุณป้าขึ้นเรืออีกลำหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาการก็เป็นลม
เมื่อกี้ตอนนี้ขึ้นเรือไปเป็นที่เรียบร้อยเรือยังคงสัญจรไปมาตรงนี้ตามปกตินะครับ
ขณะเดียวกันเครื่องเสียงตอนนี้มีการตั้งเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นลำโพงสองตัวเครื่องขยายเสียงและเครื่องปั๊ม
เครื่องปั๊มนะครับผลิตไฟฟ้า แล้วก็มีแกนนำอย่างคุณไบรท์ชินวัตร